นำเสนอเรื่องราวของกินอาหารเด็ดอร่อยเนี่ยมีมาหลากหลายเมนูแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้านตามภาคต่างเหนือกลางอีสานใต้มีหมดเลย
แต่วันนี้ค่ะเราอยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความเรื่องของเมนูรสแซ่บใช่ไหม
ดิฉันก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารรสแซ่บ
อาหารรสแซ่บที่ว่านี่ก็คือเมนูอาหารอีสาน
แล้วอาหารอีสานรสแซ่บเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้าง

ขอเอาใจคนที่ชอบทานอาหารรสแซ่บเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะอาหารทางภาคอีสาน
วันนี้เรารวบรวมมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชม
หน้าจอเรียบร้อยแล้ว

เริ่มกันที่เมนูห่อหมกเห็ด
เมนูนี้เป็นของกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชน
ส่งเสริมอาชีพบ้านปรางนคร
ตำบลบ้านปลางอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ได้มีการส่งเสริมให้ชาวบ้านร่วมกันปลูกเห็ด
เพื่อการบริโภคและขายเป็นรายได้เสริม
เมื่อมีผลผลิตมากขึ้นไม่สามารถขายได้ทัน
จึงได้รวมกลุ่มกันทำอาหารแปรรูปจากเห็ดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นแหนมเห็ดลูกชิ้นเห็ด
เห็ดทอดสามรสเห็ดเส้นทอดกรอบ
และเมนูที่อยากจะนำเสนอนั่นก็คือห่อหมกเห็ด
ซึ่งถือเป็นเมนูสุขภาพ
เพราะใช้เห็ดแทนการใช้เนื้อสัตว์นั่นเองล่ะครับ
สำหรับวิธีการทำก็คือ
โครกพริกแห้งกับหัวหอมให้ละเอียด
เมื่อเนื้อเข้ากันแล้วให้พักไว้
จากนั้นล้างเห็ดให้สะอาด
ฉีกเห็ดให้เป็นเส้นตามความยาวของดอกเห็ด
ใส่พริกแกงใบยอหั่นฝอยและเห็ดลงในชาม
กะทิทีละน้อยคนให้เข้ากัน
ปรุงรสด้วยน้ำใบย่านางเติมน้ำปลาเล็กน้อย
จากนั้นจัดใบโหระพารองก้นกระทงใบตอง
ตักใส่บนผักราดกะทิตรงกลาง
โรยใบมะกรูดผักชีเด็ดเป็นใบ
และพริกชี้ฟ้าเล็กน้อย
นำขึ้นนึ่งโดยใช้เวลานึ่งประมาณสามสิบนาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถทานห่อหมกเห็ดแสนอร่อยได้แล้วล่ะครับ
ต่อกันที่เมนูลาบเทา
หลายคนอาจจะสงสัยว่าลาบเทาคืออะไร
ลาบเทาเป็นเมนูเด็ดของชาวอีสาน
ที่มีวิถีชาวบ้านออกหาอาหารจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
ที่เรียกว่าเทาหรือพืชในตระกูลสาหร่ายน้ำจืด

สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้
สำหรับวิธีการทำลาบเทาก็คือ
หลังจากได้เทาที่ล้างน้ำสะอาดแล้ว
ก็เตรียมเครื่องปรุงอย่างน้ำปลาร้าต้มสุก
มะเขือต้มปลาทูพริก
จากนั้นก็นำมาคลุกเขาให้เข้ากัน
เราก็จะได้น้ำพริกสดมะเขือปลาทู
นำน้ำพริกที่ได้มาคลุกกับน้ำปลาร้าสุก

หากมีหอยโข่งหรือหอยเชอรี่

แล้วนำไปคลุกกับน้ำพริกปลาทูมะเขือได้
จากนั้นก็นำเทาลงไปคลุกหรือคนให้เข้ากัน
แล้วก็ใส่ใบหูเสือต้นหอม
โรยด้วยข้าวคั่วพริกป่นปรุงรสชาติ
ให้ได้ตามความต้องการเพียงเท่านี้
ก็จะได้เมนูลาบเทาแสนอร่อยแล้วล่ะครับ
และสุดท้ายกับเมนูหนังควายเข็ม
หนังควายเข็มนอกจากจะเป็นเมนูอีสานรสแซ่บแล้ว
ยังถือเป็นอาชีพภูมิปัญญาชาวบ้าน
ต้นตำรับของคุณตาประนอมชนะเขต
ที่มีอายุเจ็ดสิบปี
ชาวบ้านน้อยชนประธาน
ตำบลเวิร์นพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
ซึ่งยึดถืออาชีพหลักทำหนังควายเข็มมานานกว่าสี่สิบปี
ปัจจุบันกลายเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนนาดาหรือสิงคโปร์
คุณวัฒนาสมซิ้วทายาทผู้สืบทอดภูมิปัญญาหนังควายเข็ม
พ่อประนอมเปิดเผยว่าหนังควายเข็มคุณภาพจะดีหรือไม่ดี
จะวัดกันที่ความนุ่มหลังการเผาเส้นหนังเข็มจะต้องใหญ่ไม่เล็กเกินไป
และมีความนุ่มภายในและจะต้องไม่มีกลิ่นเหม็นขาว
วิธีการทำก็คือนำหนังควายมาล้างทำความสะอาดแร่เอามันที่ติดกับหนังออกให้หมด
จากนั้นก็นำไปพึงแดดให้แห้งพอประมาณและนำมาสับเป็นเส้นด้วยพระ
นำไปแช่น้ำเกลือเพื่อปรับให้ได้รสชาติดีประมาณหนึ่งคืน
จากนั้นจะนำมาคลุกกับรำข้าวที่เป็นรำแก่สุดท้ายจะนำไปย่างไฟ
เพื่อให้หนังควายเค็มแห้งลดระยะเวลาการตากแดดซึ่งเป็นอีกสูตรสำคัญ
ที่ช่วยไม่ให้หนังควายเข็มจึงสามารถเก็บไว้ได้นานพอย่างไฟแห้งได้ตามความต้องการ
จะนำหนังควายเข็มที่เป็นเส้นยาวไปตัดเป็นเส้นให้สั้นลงตามขนาดที่ต้องการ
เพื่อรอส่งขายและรับประทานต่อไปนั่นเองล่ะครับ